เรื่องราวของเพื่อนตายเพื่อนเป็นเพื่อนตายคือเพื่อนตายไม่ใช่เพื่อนที่
สู้กันมาด้วยกันนะแต่ว่ารอบนี้เอามีดกระซวกเพื่อนตายคาบ้านฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนฆ่าเพื่อนเอามีดกระซวกตายคาบ้านจริง
เหตุการณ์นี้ผู้เคาะร้ายที่เสียชีวิตคือขวัญชัยผาศรีกาตายคาบ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งบ้านโคกสว่างตำบลวังปาป้อมอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู
โดนกระซวกสองแผลใหญ่ใต้ราวนมซ้ายกับชายโครงสองแผลฮะ
เสียชีวิตคาที่เสียชีวิตคาบ้านคนก่อเหตุหลบหนีไปแล้ว
ชื่อฤทธิไกรเขตขมขออภัยเข็ดคม เข็ดคมอายุยี่สิบแปดปีเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาแม่ที่จังหวัดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูตามรายงานบอกว่า
ฤทธิไกรเนี่ยคนแทงนะมาทวงเงินกับขวัญชัย
แล้วไงขวัญชัยเนี่ยเหมือนติดเงินไว้
เพราะว่าฤทธิไกรเอาสร้อยทองให้กับขวัญชัยและขวัญชัยต้องจ่ายมาเป็นเรื่องของเงิน
แต่วันที่มีการเอาสร้อยให้ขวัญชัยเนี่ยขอผัดผ่อนเดี๋ยวค่อยเอาเงินให้ก็แล้วกันฤทธิไกรไป
ไปมาผ่านมานานพอสมควรก็ยังไม่ให้สักทีแล้วเมื่อวานก่อนนี้เป็นวันเผอิญมากฮะ
ไปกินดื่มที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนคนที่สามนะไม่เกี่ยวกับสองคนนี้
เป็นเพื่อนคนที่สามและทั้งคู่โคจรมาเจอกันดังนั้นฤทธิไกรก็เลยถือโอกาสทวงเงินฮะ
แต่ก่อนจะมีการทวงเงินจิบกันก่อนกินดื่มกันไปก่อนสักพักเดียวพอเหล้าเข้าปากแล้วมีอาการกลุ่ม
คราวนี้แหละกล้าทวงกล้าทวงกับไม่กล้าทวงกับไม่ไม่ยอมจ่ายตังค์
สุดท้ายแล้วใช้อาวุธมีดเนี่ยฤทธิไกรใช้อาวุธมีดแทงขวัญชัย
จนกระทั่งเสียชีวิตแล้วบิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะครับ
ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านโนนเขาแก้วที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
ฤทธิไกรก็รับสารภาพว่าลงมือจริงครับแต่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าให้ตาย
แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตรวจสอบไปตรวจสอบมาประวัตินิติไกรไม่ธรรมดา
เป็นผู้ที่มีคดีติดตัวเรื่องยาเสพติดคดีติดตัวเรื่องลักทรัพย์นับไม่ถ้วน
เข้าเข้าออกออกคุกเนี่ยเป็นประจำ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มดำเนินคดีฤทธิไกรคนฆ่าเพื่อนได้นะครับ
เหตุการณ์นี้จังหวัดหนองบัวลำพูไปจับได้ที่จังหวัดเลยครับ ครับ